มาดูเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะรถคันนี้บรรทุกแกลบค่ะ
แล้วก็บรรทุกมาเต็มอัตราเลยค่ะสูงมาก แต่ปรากฏว่าไม่สามารถที่จะพ้นสะพานลอยไปได้ครับ
ผ้าที่คลุมเอาไว้เนี่ยมันฉีกขาดแกรบก็ปลิวลงมา
ทีนี้รถคันที่ตามมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นไปดูกันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะรถบรรทุกแกบคันนี้เนี่ยจะมุดสะพานลอย
โอ้โห ใช่ไหมคะเป็นสะพานลอยข้ามถนนบ้านสามเหลี่ยมที่จังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวานนี้ตอนบ่าย
แต่ปรากฏว่าไม่พ้นนะคะ แล้วผ้าที่คลุมมันก็โดนใต้ท้องสะพานลอยขูดขาด
แกรบที่บรรทุกมาก็เนี่ยค่ะกระจายเต็มมา
รถคันนี้เนี่ยเป็นรถของผู้สื่อข่าวไทยรัฐนะคะ
ผู้ช่วยผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดสุพรรณบุรีพอดีพี่นันทชัยสิริอรุณรัตน์
โอ้โหโดนเข้าไปเต็มเต็มค่ะนะคะคือแกลบเนี่ยร่วงใส่หน้ารถจนมืดสนิทไปเลย
คือต้องบอกโชคดีนะพี่นันทชัยตั้งสติได้แล้วเขาชะลอความเร็ว
แล้วเปิดที่ปัดน้ำฝนไล่ไอ้สิ่งที่มันบดบังทัศนวิสัยออกไปหมดเลย สติดีนะ
สติดีมากจริงเนี่ยยังทันเพราะถ้าเหยียบไปอย่างนี้ก็อันตรายได้เลย
เพราะว่าแล่นไปข้างหน้าทั้งที่ไม่เห็นทาง ใช่ไหมคะ ครับ
คือแล้วพี่ก็บอกว่าเห็นว่ารถไม่ได้เสียหาย
แล้วก็ไม่มีอันตรายเกิดขึ้นแล้วตัวเองก็ต้องรีบเดินทางไปทำข่าวด้วย
ก็เลยไม่ได้หยุดดูรถบรรทุกแกรบคันนี้ว่าแล้วยังไงต่อไปนะคะ
แต่นี่ก็เป็นอุทาหรณ์สำคัญเลยนะคะ
การบรรทุกสิ่งของที่มันเกินที่รถจะสามารถบรรทุกได้

บรรทุกแกลบน่าจะเคยผ่านเส้นทางนี้แล้วนะครับ